ดูเรื่องนี้หน่อยค่ะพระหายหายไปในถ้ำค่ะคุณผู้ชมค่ะ
หากันอยู่เนี่ยเจ็ดชั่วโมงยังไม่มีวี่แววเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องตามต่อข่าวนี้ซึ่งพระท่านเนี่ยนั่งวินจักรยานยนต์รับจ้างเข้ามาในถ้ำตรงนี้
เพื่อที่จะนั่งสมาธิปรากฏว่าหาวุ่นกันทั้งคืนเลย
แล้ววันนี้เนี่ยก็ต้องมีการปฏิบัติภารกิจค้นหาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ชาวบ้านแล้วก็ผู้นำชุมชนเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยก็ระดมไปค้นหาพระสงฆ์
เป็นพระลูกวัดน้ำผุดใต้ที่อำเภอเมืองตรังนะคะ
หายไปในถ้ำถ้ำนี้ชื่อว่าถ้ำเขาสามบาทอยู่ที่อำเภอเมืองตรัง
คือเข้าไปตอนประมาณหกโมงเย็น
จนถึงเที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่ายังไม่เจอตัวเลยเจ็ดชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ
นายสมปองก็บอกว่านายสมปองเนี่ย
เขาเป็นคนขับรถวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
จ้างให้มามาส่งที่ถ้ำเขาสามบาท
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวอัตมาจะไปนั่งสมาธิ

แล้วก็สั่งวินมอเตอร์ไซค์ให้มารับหน้าถ้ำ
ช่วงประมาณห้าโมงเย็น

มาแล้วก็จอดรออยู่
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบนะคะส่วนทางด้านคนดูแลถ้ำเขาสามบาท
อย่างนายสมศักดิ์เนี่ยบอกว่าตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าพระเนี่ย
ท่านจะยังอยู่ในถ้ำไหมวันนี้ก็มีการเอาทีมค้นหาเนี่ย
หาหลายรอบแต่ก็ยังหาไม่พบแล้วถามว่าที่ผ่านมาเคยมีคนหายในถ้ำไหม
คนดูแลถ้ำบอกว่ายังไม่เคยมีนะคะมีแต่คนที่เข้ามาขโมยพวกของต่างในถ้ำ
แล้วก็ต้องวิ่งหนีกระเจิงกลับออกไปหมดนะคะเพราะว่ามีคนไปเจอเหมือนกับแบบรูปร่างคนอยู่ในถ้ำ
คือเอาง่ายๆคุณผู้ชมเจอดีในถ้ำนั่นแหละนะคะแต่ยังไม่เคยมีคนหายในถ้ำนี้ค่ะ
คนหมดแล้วไหมครับตอนนี้ คนหมดทุกส่วนแล้ว อืม กับ กับ ก็ก็ก็ไม่มีก็ผู้ใหญ่ผู้ช่วยสารวัตรก็ ออกกลับกัน อ่าคือว่าตอนนี้ในตั้มนี่พอจะมีส่วนหรือเลยไหมหลังจากก่อนหน้ามันนี่เทคิดว่าที่ในตั้มอย่างนี้ มี ผมว่าตรงนี้ก็ผมว่าไม่
ตั้มพอดีผมกับมัน กับไม่ไม่ได้ก้าวมันไม่ได้เป็นนั้นใช่ไหม ไม่เราผมมันไม่ได้ตัวเอง ก็คืออย่างนึง ตรอกในรูในว่ามันลึกปันนึกอะไรปันหรือผมก็ จับไม่ไม่ได้ มันซับซ้อนเนี่ย ได้

แล้วหลวงพี่รูปที่หายไปเนี่ยนะเขาก็ถามไง
ว่าเอ๊ะเนี่ยหลวงพี่เนี่ยกลับมาที่วัดหรือยัง
ซึ่งพระลูกวัดน้ำผุดใต้ก็บอกว่ายัง
ทีนี้พระลูกวัดก็พยายามโทรหาหลวงพี่อะค่ะ
แรกมันติดหลังเนี่ยคือไม่ติดแล้วน่าจะแบตหมดนะคะ
ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าพระรูปที่หายไปเป็นยังไงนะคะ
ซึ่งถ้ำนี้คุณผู้ชมข้างในมันจะมีความซับซ้อน
มันมีทางออกอยู่สองทางนะอยู่ทิศเหนือกับทิศใต้
คนที่เข้าไปจะต้องคุ้นเคยกับพื้นที่

เจ้าหน้าที่เขาจะระดมกำลังหาวันนี้
วันนี้ยังปฏิบัติภารกิจต่อถ้ามีความคืบหน้ายังไง